พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่ได้เกริ่นเอาไว้ค่ะคนร้ายสมัยนี้เจอบ่อยนะคะ
เข้าไปในบ้านแล้วก็ทำเสมือนหนึ่งเป็นบ้านของตัวเอง
อันนี้หนักเลยค่ะไปเปิดตู้เย็นเอาปลาเขามาทอดเนี่ย
นทลีทำกับข้าวกินคุณผู้ชมยังไม่จบนะคะกินเสร็จขึ้นไปบนห้อง
เปิดแอร์แล้วนอนหลับปุ๋ยเลยค่ะ มาได้ยังไงอะเข้ามาตรงไหน ไปค่ะไปบ้านอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหมข้างข้างบ้านพี่โรมใช่ไหมคะ
บ้านไม่มีคนอยู่เข้ามาตรงไหนเนี่ย
ไปค่ะลุกเลยไปลุกเลยค่ะ
เอาตังค์มาจากไหนน่ะ เอาอะไรไปไหม ได้เอาอะไรไปบ้างไหม
ไปลงข้างล่างเลยค่ะ เข้ามายังไงเนี่ย
เปิดแอร์นอนด้วย เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะไม่ธรรมดาแล้วล่ะคุณนัทพงศ์เปิดบ้านไป
คือไปที่ครัวเห็นเละเทะเลยนะคะมีร่องรอยคนเข้ามาทำกับข้าว
ขึ้นไปบนห้องเจอคนนอนหลับแบบเนี้ย พี่เจ้าของบ้านก็ไม่ธรรมดาครับ
สติพี่ดีมากเลย คืองงอะ คนร้ายเองก็ยังมึนมึนงงง
คือกำลังเมาขี้ตาเพิ่งตื่นมานะคะแต่เป็นคนแปลกหน้านอนอยู่ในเตียงบ้านเธอ
นะคะถามว่าเข้ามาได้ยังไงเขาบอกเขาปีนหลังคาเข้ามา
จากหลังบ้านเพราะมันอยู่ติดติดกันเนี่ยค่ะ
แล้วเธอเนี่ยนะคะคุณนัชชาอโนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกผู้สื่อข่าวบอกเมื่อวานนี้แหละคือเธอไม่อยู่บ้านตั้งแต่เช้า
แล้วก็กลับมาอีกทีตอนสี่โมงเย็นพอเข้ามาในบ้านเนี่ย
แก๊สเนี่ยมันมีรอยทำกับข้าวครับแล้วใครทำอะ
เมื่อวานไม่มีคนอยู่บ้านเปิดตู้เย็นโอ้โหเละเลย
เป็นเป็นการแบบถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเลยปลาปลานี่ปลาเอามาทอด
ถูกเอามาทอดทำเหมือนอยู่บ้านเลยนะคะ
ขึ้นไปชั้นสองประตูเปิดนี่ทำอาหารเกาหลีด้วยนะเนี่ย
นะคะเปิดเอาไว้ก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในห้อง
ตกใจหนักกว่าเดิมนอนอยู่อะค่ะ
ค่ะ มันมีการลื้อค้นในบ้านนะคะ ก็เลยเข้ามาดูว่า ใครมาทำอะไร
ก็โทรถามน้องโทรถามลูกก็ไม่มีใครมาทำครับที่แปลกใจก็คือเขาเอาแกะ
กระจุยกระจายอะค่ะ ครับ อืม ใช่ แล้ว ไปหมดเลย

เห็นเห็นบอกว่าไปนอนชั้นบนในห้องแอร์คือ
ก็ขึ้นไปแล้วก็เปิดแอร์นอนนะคะ
ในห้อง อ๋อ

ถ้าเห็นถ้าคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าประมาณแปดโมงเขาไปนั่งบนหลังคาบ้านพี่อะ
แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านเขานะ

คือถ้าฟังจากการคุยกันในคลิปก็คือเขารู้จัก
ว่าบ้านของคนที่เข้าไปในบ้านผู้หญิงคนนี้
อยู่ไหนก็คืออยู่บ้านติดติดกันนั่นแหละนะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเดินไปส่งนะเนี่ยค่ะ
เดินไปส่งเลยถ่ายคลิปไปด้วยส่งที่บ้านเลยค่ะ
เพื่อที่จะไปคุยกับพ่อของเขาบอกเนี่ยรู้ไหม
แอบปีนมาทำกับข้าวบ้านเขาเปิดแอร์นอนในห้องด้วย
พ่อบอกลูกสติไม่ดีจะให้ทำยังไง

แต่ถามว่าเจ้าของบ้านเชื่อไหมเจ้าของบ้านไม่เชื่อนะ
เขาบอกน่าจะเป็นข้ออ้างมากกว่า
ตำรวจสพคลองหลวงเนี่ยตรวจสอบแล้ว
คนที่เข้ามาคนนี้ก็คือนางสาวคีตะวันสกุลลำพา
ตำรวจบอกพิรุษแปลกก็เลยตรวจปัสสาวะซะเลย

ก็แจ้งข้อหาเสพสารเสพติดค่ะ

ถึงนั่งไปมึนบ้านคนอื่นนะคะ
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เนี่ยดูสิเดินลงมา